คุณผู้ชมค่ะนี่มากันที่นักแสดงกันบ้างดีกว่านะคะ
นักแสดงสาวสวยค่ะคุณแอนนานั่นเอง
คนนี้บอกเลยว่าขึ้นแท่นลูกรักวิกหมอชิดเลยนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะดาวรุ่งน้องใหม่คนนี้แหละนี่
กำลังจะมีผลงานต่อเนื่องกับช่องเลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะผลงานละครของเธอกำลังต่อคิวออกอากาศให้แฟนละครได้ดูกัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะเป็นละครที่เธอรับบทเป็นสาวน้อยบ้าน
นาว้าวอีสานม่วนทั้งเรื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้ลูกครึ่งเยอรมันนะ
ใช่แต่ว่าน้องเขามีความสามารถเนาะฝึกฝนนะ
ใช่คุณผู้ชมและที่สำคัญเธอร้องเพลงได้นะ
ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะเออเธอเนี่ยได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติเลย
ครูสลาคุณวุฒิค่ะในการแต่งให้ไปเลย
อันนี้อนาคตมาดีแล้วนะครูสลาแต่งเพลงให้
โดยสาวน้อยแอนน่าค่ะเผยว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรเลย
เพราะเธอนั้นเป็นลูกหลานชาวหนองคายอยู่แล้ว
เป็นคนอีสาน สวยนะคนอีสานนะ
ก็เลยว่าวอีกภาษาอีสานได้แบบสบายค่ะพี่
จะมีกังวลกดดันก็เรื่องของงานร้องเพลงนั่นแหละ
เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นบทเพลงที่ครูสลานั้นแต่งให้อีกด้วย
โดยเธอค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะบอกว่า
นอกจากจะไปเรียนนะคะไปหัดร้องเพลงแล้วเนี่ย
เธอยังพึ่งสายมูเตลูด้วยสมัยนี้ไม่มูอยู่ได้ไงอะ
ด้วยการไปไหว้นะคะราชินีลูกทุ่งค่ะแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะให้เป็นลูกหลานลูกศิษย์ของแม่พึ่งค่ะ
แล้วก็ขอพรนะให้ละครเรื่องนี้ของเธอ
เรตติ้งแบบปังๆไปเลย เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า เก้าจุดแปด ไปเลย ปัง
ตอนไปขอพรนี่คือแบบคืออุ่นใจถึงขนาดแบบต้องร้องไห้อะค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนี่หนูพูดหนูก็ขนลุก
คือหนูรู้สึกว่าไปถึงแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบ
คือมันเป็นความรู้สึกของหนูนะคะหนูรู้สึกว่าแบบแม่เหมือนแม่ยืน
มองแล้วก็รอฟังเราอยู่หนูไปอธิษฐานขอกำลังใจจากแม่ค่ะ